งานของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นครับ
จะบอกว่าเป็นปีของเขาก็ได้นะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยก็คว้ารางวัลนะครับ
นักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมของวันกีฬาแห่งชาตินะครับ แล้วก็ผลงานในรอบปีก็แน่นอนครับ
สื่อต่างประเทศก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็มีชื่อไปเข้าชิงเป็นนักชกยอดเยี่ยม
ไซต์กำปั้นชื่อดังของโลกก็ประกาศผลยอดกำปั้นมวยสากลแห่งปี
ก็แม้ว่าศรีสะเกด ของไทยเรานะครับจะอยู่ในรายชื่อสิบคนที่มีโอกาสเข้าชิ
แต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเกนาดี้โกลอฟกินนะครับ นักชกชาวคาซักสถานที่ได้รางวัลนี้ไปครอง
ก็ได้มีการยกให้ศรีสะเกดที่ชนะโรมันกอนซาเลสถึงสองไฟล์
เป็นนักชกเบอร์หนึ่งของโลกนะครับซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับ
อันดับมาดูกันหน่อยครับห้าอันดับมีศรีสะเกดนะครับ
วาซิโลมาเชนโก้นะครับอันดับสามเนี่ยเป็นทางเกเรดี้โกลอฟกินนะครับ
ดับสี่เป็นแอนโทนีโจชัวของอังกฤษนะครับแล้วก็อันดับห้าเป็นอันเดรวอร์ดนะครับ
ติดตามผลงานของศรีสะเกดนะครับในช่วงต้นปีหน้านะครับ
เจอกับนักชกจากเม็กซิโกนะครับวนเอสตาด้าในไฟล์บังคับด้วยครับ